หน่อยคุณตาคนนี้อูน่าเห็นใจมากเลยอะ ตาไปที่ห้างเสร็จแล้วตาจะไปซื้อของกำลังจะกลับ ครับ
ดันไปถูกสามล้อเฉียวชน แต่เอาจริงๆคือสามล้อเขาก็ไม่ได้หนีหรอก อ้าว
เขาก็ให้การช่วยเหลือล่ะค่ะแต่ว่าตาก็บาดเจ็บเหมือนกัน
ลองไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน่อยค่ะ
โอ้โหแล้วมีพลเมืองดีวิ่งมาช่วยด้วยแล้วคุณคิงอะ
เอาจริงทำไมขวัญถึงบอกคุณตาก็แกอายุแปดสิบแล้วว่า
แล้วเนี่ยดูดิล้มไปอะ โอ้โห โอ้โห อายุเยอะล้มนี่เรื่องใหญ่
ใช่ใช่เรื่องใหญ่จริงจริงคุณคือกล้องวงจรปิดอะ
จับภาพได้นะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนแจ้งสนิทค่ะ
เป็นถนนเส้นใหญ่นะทุนดูการจราจรเนี่ยรถก็ไปไปมามาอยู่ตรงนั้น
หน้าร้านขายวัสดุก่อสร้างอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
รถสำล้อเครื่องคันนั้นแหละเฉียวชนรถมอเตอร์ไซค์ของคุณตาค่ะ
ล้มลงไปถลายกับพื้นเลยได้รับบาดเจ็บนะคะ
คุณตาท่านนี้ชื่อคุณตาสวัยค่ะอายุแปดสิบปีก็มีร่องรอย
ดูดิเนี่ยแผล ที่หน้าถลอกนะคะตอนถลายไปนั่นแหละ
แล้วก็ตรงไหล่ขวาก็ปวดบวมแล้วตาแกก็อายุเยอะอย่างที่บอก
ก็มีอาการจุกแน่นหน้าอกด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึง
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้ก่อนแล้วก็คุณรู้ไหมคือคู่กรณีรถสามล้อเขาไม่ได้หนีก็ต้องให้คุณตานะและแดดมันร้อนมาก
คุณตาขึ้นไปนั่งอยู่บนสามล้อคันนั้นก่อนนั่นแหละ แล้วก็ปฐมพยาบาลแล้วจึงส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดค่ะก็ส่วนรถของคุณตาเนี่ยก็มีร่องรอยเสียหายนะคะคนขับสามล้อเครื่องก็คือนายขจรกงภูเวศอายุห้าสิบแปดปีอย่างที่บอกก็ให้การช่วยเหลือเบื้องต้นตาเล่าแบบนี้ตาสวัยบอกโอขี่มอเตอร์ไซค์
ไปซื้อหนังสือกับแว่นตาอันใหม่ไปที่ห้างกลางเมืองร้อยเอ็ดนั่นแหละค่ะซื้อเสร็จขี่กลับมามาถึงจุดนั้นก็เห็นน่ะมันมีเก๋ง
สีขาวจริงๆกล้องวงจรปิดเห็นอยู่แล้วนะรถเก๋ง
สีขาวจอดอยู่ข้างทางตาก็หักหลบหน่อยนึงอ้าวรถสามล้อมา
เฉียวชนล้มเลยอะนะคะอะตำรวจตรวจสอบจุดเกิดเหตุเก็บ
ภาพสอบสวนพยานแวดล้อมลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานนะคะเดี๋ยว
จะดูกล้องวงจรปิดอีกรอบหนึ่งก็ต้องพูดคุยกับ
ทางด้านของคนขับสำล้อเครื่องด้วยก็เจรจากันเรื่องของ
การดูแลต่อไปนะอาการบาดเจ็บแกก็มีอยู่ค่ะ